เปย์ไหมครับ ไม่ค่อยเปย์นะฮะอย่างนั้นสู้พี่คนนี้ไม่ได้ ไม่ค่อยเปย์
พี่ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเก้าปีสายเปย์นะครับ
คบกับผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดแต่ตอนนี้นะฮะผู้หญิงยี่สิบเจ็ดนี่เป็นเพื่อนหลานนะ
แต่ว่าผู้หญิงจะเทแล้วจะเทแล้วยื้อยุดกันยังไง

ก็มาหาไม่ใช่เหรอมาหาแล้วจะหนีทำไม มาหาแต่พี่หนูอยู่อะ เอ้าก็เธอสัญญาว่าจะไม่อยู่ตั้งหลายหน ไม่อยู่ เอ้าไม่
มาอยู่อะเธอเธอบอกจะมาอยู่
นี่ผมหมดไปหกเจ็ดแสนอะ

แล้วเธอจะไปคุยอย่างนั้นให้พี่เกาะอย่างนี้ได้ไง

แล้วยังทำยังโกหกอีกอะอืมก็เนี่ยเขาพูดโกหกอะ
เดี๋ยวหนูไปส่งเพื่อนแล้วก็หนูก็กลับมากับพี่เออ
จะไปกินอะไรเท่าไรด้วยเมื่อกี้ก็จะหนีทีแล้ว
อยู่ด้วยกันนานยังครับเขาไม่ได้มาอยู่เลย
เขาไปไปมามาไปมานอนแล้วก็กลับไปอืม
กล้าให้เป็นชื่อเขาเลยซื้อเงินสดเนี่ย นี่ต้องรักหมดใจนะ
ว่าต้องรักหมดใจนะถึงไปเกาะรถอยู่แบบนี้ ค่ะ
พี่เขาเนี่ยมีอาชีพขายหน่อกล้วยนะ
ขายหน่อกล้วยอยู่ที่ตลาดมกล้วยไข่นะฮะ
เขาเป็นผู้ชายสายเปย์พูดกันตรงอายุห้าสิบเก้านะครับ
เป็นชาวกำแพงเพชรยืนขวางหน้ารถคันนี้อยู่
อนวอนให้ฝ่ายหญิงลงมาลงมา
คบกันมาเกือบปีได้ครับ คือพี่ธนสิทธิ์ฟังพี่ธนสิทธิ์ก่อน ครับ
พี่ธนสิทธิ์หมดหมดตังค์ไปเยอะแล้วเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอน
เอาเงินสดซื้อรถเก๋งคันนี้ให้ด้วย
นี่นะฮะหวังว่าจะให้ผู้หญิงมาอยู่กินด้วยกัน
แต่เธอจะมาเทกันดื้อพี่เขาบอกแบบนั้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าที่ทำการสายตรวจคลองแม่ลาย
ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรแม้พี่ธนสิทธิ์จะยืนเกาะรถอ้อนวอนอยู่แบบนี้นะแต่ผู้หญิงที่ขับรถเก๋ง ฮอนด้าแจ๊สสีขาวไม่ลงไม่ลงครับตำรวจที่อยู่
ตรงนั้นก็พยายามนะมาช่วยเจรจาบอกดีกันเถอะดีกันเถอะคุยกันเถอะ
ให้ฝ่ายหญิงลงจากรถแต่เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่า
พี่เขาก็เกาะอยู่แบบนั้นผู้หญิงก็ไม่ยอมลงนะฮะ
จะเข้าไปในรถให้ได้พี่ผู้ชายนะ
ตำรวจก็เลยบอกไปโรงพักถ้าอย่างนั้นไปคุยกันที่โรงพัก
ธนสิทธิ์เล่าก่อนเล่าบอกว่า
คบหากับฝ่ายหญิงมาปีกว่าเธอเป็นเพื่อนของหลาน
เพื่อนหลาน เออเป็นเพื่อนหลานนะ
นานทีฝ่ายหญิงก็จะมาหานะแล้วก็โอนเงินให้ใช้ตลอด
แล้วปีที่แล้วเก๋งคันนี้ซื้อแสนเจ็ดซื้อเงินสดเลย
แสนเจ็ดแล้วเอาไปให้พ่อฝ่ายหญิงดูด้วย
นี่ฉันซื้อรถให้ลูกนะ
แล้วก็โอนเป็นชื่อของฝ่ายหญิงซะเลยเพื่อความสบายใจ
แล้วก็จริงเตรียมทองไว้ด้วย
เตรียมทองไว้เป็นของมั่นนี่ไงบอกรักหมดใจ
แล้วก็จะทำพิธีผูกแขนแต่งงานกัน
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยบ่ายเบียงบ่ายเบียงหลบหน้าหลบตาพยายามตีตัวออกห่าง
จนเมื่อวานฝ่ายหญิงมาหาเพื่อจะมาเอาเงินอีกหนึ่งหมื่นบาท
พอได้เงินก็จะขับรถหนีดื้อ
ตอนนี้ต้องทำใจสักพักเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่

มาฟังผู้หญิงบ้างต้องฟังความสองข้าง
ค่ะนะครับฝ่ายหญิงยอมรับว่าพี่ธนสิทธิ์เนี่ย
ดูแลเป็นอย่างดีมาตลอดแต่พี่เขาโมโหร้ายอะปุ้ย
พี่เขาโมโหร้ายก็เลยไม่คิดจะมาปักหลักปักฐาน
กับครอบครัวเป็นครอบเป็นครัวกับพี่เขา
ยอมรับว่าจะหนีจริงนั่นแหละนะแต่พี่เขา
อันนี้พี่เขาพูดนะ น้องเขาบอกว่าพี่เขาเลี้ยงเด็กไว้เยอะ อ่า
เลี้ยงเด็กไว้เยอะนะครับส่วนพี่เขาเนี่ยก็ให้เงินใช้
ซื้อรถให้แต่ก็ไม่ยอมคืนดีกับพี่เขาแน่นอน
เพราะว่าเธอก็บอกว่าเธอก็เสียมันไปเยอะเหมือนกัน

ก็อยากจะไม่อยากจะอยู่กับเขาแล้วเขาก็ให้เงินหนูมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ตั้งใจหนีค่ะเพราะว่า วันนี้ เขาบอกว่าเขาจะให้หนูอยู่ วันนี้ตั้งใจหนีเขาไหม
ด้วยเป็นมูลค่าสักเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ไม่สามารถชดใช้ให้หนูได้อยู่แล้ว
แล้วถามว่าสิ่งที่หนูเสียไปมันหาคืนไม่ได้
หนูก็ต้องได้เป็นทรัพย์สิน
ของใช้ที่จะต้องเหมือนแทนกันนะคะ
คุณผู้ชมที่ดูทีวีกับคุณผู้ชมที่ดูเฟซบุ๊ก
แฮสแท็กหน่อยว่าทีมหญิงหรือทีมชาย
ปุ้ยว่าไงผมอ่านไปนะปุ้ยยิ้มไปตลอด
ไม่คือจะบอกว่าพูดอย่างนี้คือจะไม่คืนใช่ไหมหมายถึงฝ่ายหญิงเนี่ย อ่า
ใช่ เออ ไม่มีคืนแล้วมั้ง แล้ว
ตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรบอกรับแจ้งความไม่ได้เพราะอะไร
คือฝ่ายชายพี่ธนสิทธิ์แฟนแมนยูเนี่ยนะ
ก็แจ้งบอกว่าถูกฝ่ายหญิงหลอกตำรวจบอกไหนล่ะหลักฐาน
ส่วนรถเก๋งที่ผู้ชายซื้อให้ผู้หญิงเนี่ยตำรวจบอกว่าคุณให้เขาโดยเสน่หาเปล่า

แล้วจะให้ตำรวจมาบังคับให้ฝ่ายหญิงไปอยู่กินกับฝ่ายชายตำรวจก็ทำไม่ได้เหมือนกัน นะฮะ ค่ะ
ถ้าฝ่ายชายจะเอาเรื่องฝ่ายหญิงว่าหลอกนะก็ไปหาหลักฐานมาตำรวจบอกไปฟ้องแพ่งเอา
ตำรวจทำได้เพียงให้ทั้งคู่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น
ผมอยากจะเห็นเหลือเกินนะฮะว่าทีมชายหรือทีมหญิงก็เริ่มมีคนบอกแล้วว่าทีมชายจ้าเป็นผู้หญิงนะ

ถ้าเป็นหนุ่มลิเวอร์พูลเขาไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ย เออเขาไม่ค่อยมีตังค์ หนุ่มลิเวอร์พูลไม่ค่อยมีตังค์ อ๋อเหรอ อ่า
ใช่ก็ เสมอไปเมื่อคืน ขยับต่อไปดู
เสมอใช่ไหมเมื่อคืน เออโอเค คุณเลิกคุยเหอะ